อธิบดีราชธรรมยืนยันเรื่องของการปล่อยตัวนายสนทิลิ้มทองกุล
นักโทษชั้นเยี่ยมวัย เจ็ดสิบสาม ปี
เพราะว่าอยู่ในเรือนจำมาแล้ว สาม ปี หนึ่ง เดือน
ถือว่าเข้าข่ายได้รับพระราชทานอภัยโทษ
ก็ปฏิเสธแล้วครับบอกว่าไม่มีใบสั่งจากฝ่ายการเมืองนะครับ
คือมีการเผยแพร่ภาพถ่ายล่าสุดของนายสนทิลิ้มทองกุลอายุ เจ็ดสิบสอง ปี
อดีตแก่นำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะครับ
หลังได้รับการปล่อยตัวจากทันทะสถานโรงพยาบาลราชธรรม

โดยนายปานเทพภัวพงพันธ์อดีตโคศกกลุ่มพันธมิตร
ก็โพสต์ภาพถ่ายร่วมกับนายสนทิพร้อมกับบรรยายภาพนะครับว่า
มาต้อนรับคุณสนทิลิ้มทองกุลกลับบ้าน
โดยกรมราชธรรมได้ออกหนังสือแจกจ่ายไปยังสื่อมวลชนแขนงต่าง

บอกว่าเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ สี่ กันยายน
ทันทะสถานโรงพยาบาลราชธรรมได้ปล่อยตัวนายสนทิ

ที่รับโทษในเรือนจำมาแล้ว สาม ปี หนึ่ง เดือน
หลังที่ประชุมสามฝ่ายประกอบด้วยรองอธิบดีผู้พิพากษาสารอาญา
หัวหน้าผู้พิพากษาแผนกคดีค้ามนุษย์
หัวหน้าผู้พิพากษาแผนกคดียาเสพติด
ผู้แทนอายการสูงสุดและอธิบดีกรมราชธรรม

เห็นว่านายสนทิเข้าข่ายได้รับพระราชทานอภัยโทษปล่อยตัว
ตามพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษพศสองพัน

ที่ช่วยเหลืองานของทางราชการหลายอย่าง
แล้วก็เป็นผู้ที่มีอายุเกิน เจ็ดสิบ ปีบริบูรณ์นะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกนรัฐเสวตนันอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็
ยืนยันนะครับว่าการปล่อยตัวนายสนทิครั้งนี้
เป็นการพิจารณาอย่างละเอียดรอบครอบ
ไม่ได้มีเบื้องหน้าเบื้องหลังหรือมีใบสั่งจากผู้ใด
รวมทั้งไม่ได้เกี่ยวข้องกับฝ่ายการเมืองแต่อย่างใดครับ